เรื่องของหุ่นที่เขาเอาไว้โชว์เสื้อผ้าแฟชั่น
คุณเคยเห็นไหมตามห้างสรรพสินค้าใครจะเชื่อครับมันยืนอยู่เฉยที่ไหน
นี่มันหุ่นที่มีชีวิต
อุ้ย หุ่นตัวนี้เอวดีซะด้วย
ใส่ถ่านไหมคะอันนี้ นั่นน่ะสินี่น้องๆนักเรียนเดินผ่าน
หุ่นตรงกลางมันดูแปลกนะแต่ก็ใส่เสื้อผ้าดูเท่ดี
โตไปเราอยากจะทำผมทรงผมแบบนี้แหละ เออเอา สักพักเฮ้ยมันขยับเฉย โยกเอวด้วยโอ้โหเอวดีเอวดี อ๋อเราชอบชุดนี้ กระเป๋าก็สวย ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เฮ้ยเดี๋ยวเอวลั่นปัดนี่ถ้าพูดภาษากลางๆนี่มันคือยังไง อ๋อ เอวลั่นปัดเอวลั่นปัดเอ้าเจ๋งจริงๆดูแล้วเนี่ยผมรู้เลยหุ่นตัวเนี้ย เอวมันพริ้วอะ
ไปยืนตามแถวสวนสาธารณะดูท่าทางจะสนุกดีเหมือนกันนะ

ที่ชอบแกล้งเป็นหุ่นแล้วก็ตกอกตกใจใส่ผู้คน
ใช่ทำให้คนอื่นตกใจก็ดีเป็นไอ
แต่ว่าอันนี้คือเขาทำมาเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชม